ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนท่องเที่ยวเดินทางต้อง
ตรวจสอบสภาพอากาศรวมถึงพกอุปกรณ์กันฝนแบบนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะ
ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับหลาย
จุดหลายพื้นที่จะมีฝนโปรยปลายลงมา
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนรอคอยก็คือฝนเหล่านี้จะมาดับร้อนได้หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนก็ตกลงมานะครับ
แต่ว่าอุณหภูมินั้นยังคงร้อนละอุเหมือนเดิม
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับกระแสลมส่วนใหญ่นั้นเป็นกระแสลมที่มาจากฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องก็จะเป็นมรสุมฤดูฝนนั่นเองนะครับ
อบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยเต็มที่เลยนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของกระแสลมนะครับ
จากทิศตะวันตกก็มาตรงทิศนี้แหละครับทิศตะวันออกครับ
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณแถวเวียดนามแถวกัมพูชามีกลุ่มฝนอยู่นะครับ
ก่อนหน้านี้ลมมาฝั่งนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้กลุ่มฝนกลุ่มนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับ
แต่แน่นอนถ้าหากกระแสลมมีการเปลี่ยนมาจุดนี้ มาเส้นทางนี้เนี่ยนะครับ
ก็มีบทบาทสำคัญในการหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มนี้เข้ามาตกในพื้นที่ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างด้วยนะครับ
ทีนี้นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับอย่างที่ได้ย้ำเตือนตั้งแต่ต้นสัปดาห์ครับ
เรื่องของอากาศเย็นที่แผลลงมาก็เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้อีสานคงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ
วันพรุ่งนี้สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบนี่คือภาพรวมวันนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศ
พรุ่งนี้ครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกต่อไปนะครับเป็นกราฟิกการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
ซึ่งสีฟ้าคืออุณหภูมิเย็นลงนะครับสีส้มอุ่นขึ้น
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับอากาศจะเย็นลงประมาณสององศาเซลเซียสนะครับ
ฝนที่ตกมาในวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
ส่วนในภาคอีสานครับ คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับตัวเลขเนี่ยนะครับประมาณสี่องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับ
จะเย็นลงหลังจากวันศุกร์เป็นต้นไปนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วย
หลังจากนั้นครับในช่วงวันเสาร์ครับภาคเหนือเย็นต่อเนื่องนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็เย็นต่อเนื่องนะครับลดลงอีกประมาณสององศาเซลเซียตนะครับ
รวมๆแล้วหลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิเนี่ยนะครับลดต่ำลงจากเดิมเนี่ยนะครับประมาณ ห้าถึงหก องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนความชื้นที่เข้ามาสะสมตอนนี้พอกลั่นตัวเป็นน้ำฝนตกลงมาเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวนั้นหายไปอากาศจะเย็นจากเดิมค่อนข้างเยอะทีเดียวยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ